อย่างที่อ่างทองชาวบ้านก็เห็นเฮ้ยรถจักรยานยนต์หกคัน
มีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กขี่กันไปสิบสี่คน
แต่งกายคล้ายกับชาวสวนชาวไร่เหมือนแรงงานต่างด้าว
เขาก็เลยเข้าใจผิดว่าเป็นแรงงานต่างด้าวหลบหนีออกนอกเมืองแล้วเอาโควิดเข้ามาหรือเปล่า
ก็เลยตามตำรวจแจ้งตำรวจไปสกัดจับว่านี่นะต่างด้าวหนีมาสุดท้ายใช่หรือไม่ใช่ไปดูครับ

สอบมีถุงเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วคนเยอะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เฮ้ยแรงงานต่างด้าวหลบหนีหรือเปล่า

ประกอบมันครบการแต่งตัวสุดท้ายไม่ใช่ครับ
คนไทยครับกำลังพาครอบครัวไปตัดอ้อยกัน
ก็เลยต้องเอาข้าวของไปเยอะเพราะตัดอ้อยมันใช้เวลาเป็นวันไง เอออะไร ใช่ใช่
ตัวเองอย่ามากันเยอะแล้วไม่ใส่แมสแบบนี้ไม่ได้
เพราะว่ามีพลเมืองดีแจ้งมาว่าพวกคุณเนี่ยคนกลุ่มนี้
เป็นบุคคลต้องสงสัยแรงงานต่างด้าวขี่รถหลบหนีหรือเปล่า
ขนข้าวขนของมีเด็กด้วยมีกระเป๋าเสื้อผ้ามีถุงเต็มไปหมดเลย
กลัวว่าจะติดโควิดหลบหนีเข้ามา
ก็เลยสกัดจับแล้วก็เรียกสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ใช่อย่างที่บอกเป็นคนไทยนะฮะ
ก็เลยมีผู้ใหญ่บ้านนะมีประหลัดอำเภอเข้าไปเคลียร์ไปคุยกัน
ปรากฏว่ามีผู้ใหญ่มีเด็กทั้งหมดเนี่ยสิบสี่คนนะขี่รถกันมาหกคัน
มีกระสอบใส่ข้าวเครื่องมือทำกับคงกับข้าวเต็มไปหมดเลย
บัตรประชาชนเขามีครับเป็นคนไทยทั้งหมดเลย
เด็กเองก็มีใบเกิดครบเขาเอามาหมดเลยนะนะฮะ
ทั้งหมดเป็นญาติพี่น้องกันกำลังจะพาบุตรหลานครอบครัวเนี่ย
ไปรับจ้างตัดอ้อยที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ขี่รถจากอ่างทองไปสุพรรณบุรีฮะไปรับจ้างตัดอ้อย

แต่ช่วงนี้บรรยายงานต่างด้าวหลบหนีการตรวจโควิดเยอะ
ชาวบ้านก็เลยวิตกกังวลนะฮะ

ตรวจสอบเสร็จทั้งหมดก็สามารถขี่รถเดินทาง

ไร่อ้อยที่สุพรรณบุรีกันต่อไป
ช่วงนี้หลายคนก็เขากลัวแหละเนอะ

ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนไปทำอะไรเพื่อความสบายใจ